มาดูเรื่องของไฟปริศนานะครับ

ตู้เสื้อผ้าภายในบ้านเช่าชั้นเดียว
ในจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าของบ้านตกอกตกใจ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตู้เสื้อผ้ามันไม่มีปลั๊ก

แต่ไฟมันเริ่มไหม้ที่ตู้เสื้อผ้าได้อย่างไร
ยังหาสาเหตุกันไม่เจอนะครับ
คุณผู้ชมครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักอาศัยให้เช่าชั้นเดียว
ต้นเพลิงเกิดจากภายในห้องนอนด้านหน้าติดรั้วบ้าน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องทุบกระจกหน้าต่าง
เพื่อระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลาม
ไปยังบ้านข้างเคียงใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นางนัชชากุลกัณหาบรินอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน

บอกว่าขณะเกิดเหตุก็อยู่กับหลานสาวเพียงสองคน
ในช่วงที่เกิดเหตุนางนัชชากุลกำลังอยู่ในห้องน้ำ

หลานสาวตะโกนเข้ามาในห้องน้ำบอกว่า

นางนัชชากุลรีบออกมาจากห้องน้ำออกมาดูนะครับ

พวยพุ่งออกมาจากตู้เสื้อผ้าจำนวนมาก
ก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยและดับเพลิง
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

โดยเฉพาะจุดตู้เสื้อผ้าได้รับความเสียหาย

ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้

ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ
เนื่องจากจุดเริ่มต้นของไฟ
ตามที่ทางเจ้าของบ้านกับหลานบอก
ก็คือไฟมันลุกไหม้ตรงตู้เสื้อผ้า

ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไม่มีปลั๊กไฟอะไรอยู่แถวนั้นนะครับ
แล้วก็ไม่มีหลอดไฟอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้า
แต่ทำไมไฟมันถึงลุกไหม้ที่ตู้เสื้อผ้าได้นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ